มีผู้ที่เป็นผู้รับเหมาระบบน้ำปลาปลาที่ลำปางค่ะนะฮะ
เขาใช้ปืนเก้ามมยิงขมับตัวเองเสียชีวิตในห้องน้ำที่บ้านพัก
ภรรยาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโฉนดที่ดินที่บ้านเนี่ย
ญาติเนี่ยขอยืมไปจำนองกับธนาคารแล้วไม่จ่ายอะไรเลย
ก็เลยต้องเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปถ่ายถอนคืนมากลัวว่าแบงค์จะยึด

เพราะว่าญาติก็ยังไม่เอาเงินมาคืนอีก
ก็เลยก่อเหตุเนี่ยฮะฆ่าตัวตายเลยนะครับ

ในท้องที่ของสพเมืองยาวนะครับที่จังหวัดลำปางนะครับ
เป็นบ้านพักในตำบลแม่สันอำเภอห้างฉัดนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายบุญชนะอินปัญญาอายุห้าสิบสองปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมเข้าขมับขวาทะลุขมับซ้ายนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่ห้องน้ำในบ้านนะฮะอ่าก็เป็นการฆ่าตัวตายแล้วครับ
เรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายการต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับ
ภรรยาบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นก็นอนหลับอยู่ที่ห้องโถง
เป็นห้องรับแขกนะครับส่วนสามี เห็นว่าเดินถือปืนเข้าไปในห้องน้ำนะ แล้วก็จ่อที่ขมับ ด้านขวาลั่นไกลหนึ่งนัดกระสุนทะลุขมับซ้ายล้มลงนอนศีรษะ พาดอยู่กับขอบโถส้วม
ภรรยาตอนนั้นได้ยินเสียงปืนก็สะดุ้งตื่นแล้วก็เดินไปตามเสียงปืนที่ห้องน้ำ
เปิดประตูห้องน้ำก็เห็นสภาพสามีก็ตกใจนะฮะรีบโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยพอมาถึงก็ไม่ทันนะฮะ
ช่วยไม่ทันแล้ว นายบุญชนะก็สิ้นใจแล้วนะครับ ซึ่งภรรยาบอกว่าสามีมีอาชีพรับเหมาระบบประปา
สาเหตุน่าจะเครียดเรื่องที่ญาติมายืมโฉนดที่ดินพร้อมกับบ้าน หลังที่อยู่กันนี่แหละหลังเกิดเหตุเนี่ย
ซึ่งเป็นชื่อของสามีญาติบอกว่าขอยืมไปจำนองกับธนาคารหน่อย
ก็จำนองมาสิบกว่าปีนะไม่ถ่ายถอนอะไรให้เลยนะไม่จ่ายอะไรให้เลยนะครับ
ค่างวดค่าดอกเบี้ยไม่จ่าย จนสามีกลัวว่าโอ้โหมันเนิ่นนานมากแล้วเป็นสิบปีแล้ว
บ้านกับที่ดินจะถูกแบงค์ยึดไหมเนี่ยต้องเอาเงินที่มีอยู่ไปถ่ายถอนกลับคืนมา
แต่พอผ่านมาห้าเดือนหลังจากที่ถ่ายถอนกลับคืนมาเองญาติคนนี้ก็ไม่เอาเงินมาคืน
ทวงหลายครั้งยังไงก็ไม่คืนทีนี้สามีเครียดเลยไม่กินข้าวกินปลานะ
วันก็เดินวนไปวนมารอบบ้านได้แต่ปลอบใจสุดท้ายแล้วสามีก็ตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตาย
จะยึดแล้วเนาะ แล้วแฟนของเขาก็เลยเอาเงินเงินจำนวนนี้แหละไปปิด
ถ้ามันเป็นเรื่องราวอย่างที่ภรรยาของผู้ตายบอกเล่ามานี่นะต้องบอกว่าญาติคนนี้ใจร้ายมากเลยนะคือโอ้โหคุณคุณไม่หาทางช่วยเขาเลยจนเขาต้องฆ่าตัวตาย